จากสวยตาแตกมากันที่เรื่องน้ำตาแตกกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
จำได้ไหมคลิปก่อนหน้านี้ไม่ใช่คุณคุณไม่ต้องร้องหยุด

ส่วนเนี่ยเขาร้องจริงสำหรับพี่ตุ๊กกี้คุณผู้ชม

หนุ่มกัญชัย พี่หนุ่มกัญชัยเขาไปหาที่สตูดิโอระหว่างที่พี่ตุ๊กกี้ทำงานอยู่
พี่ตุ๊กกี้เจอปุ๊บโผล่เข้ากอดแล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหลอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
คือเป็นรอยยิ้มทั้งน้ำตาเลยทีเดียว
หลายคนเห็นคลิปนี้ก็พอจะเดาได้ว่าเออมันก็น่าจะเป็นเรื่องราวดีแหละ
แต่มันก็อยากรู้ว่าเอ๊ะ
แค่พี่หนุ่มกัญชัยแวะมาหาทำไมหนอ
พี่ตุ๊กกี้ถึงกับต้องปล่อยโฮขนาดนี้
เรื่องนี้ค่ะเราก็ไปถามจากปากพี่ตุ๊กกี้มาให้ได้ความแล้วว่า

พี่หนุ่มเขาทักมาบอกเออไปกินข้าวด้วยกันไหม
พี่ตุ๊กกี้ก็พยายามรวมทีมอะเนาะ

แต่เหมือนด้วยคิวงานอะไรต่างมันไม่ลงตัว
ใช่ค่ะมันก็เลยสรุปไม่ได้ว่าจะไปหรือไม่ไปยังไงดี
อยู่ดีปรากฏว่าพี่หนุ่มเนี่ยมาจ้าเอที่สตูดิโอ
ก็เลยดีใจจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่
เพราะตลอดชีวิตในวงการบันเทิงของพี่ตุ๊กกี้เนี่ย

ถือว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่อยู่ข้างตัวเองตลอด
ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่สุข
หรือจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกข์ลองไปฟังเสียงดูค่ะ ในช่วงดีใจเราจะมีเขา แล้วในช่วงเรามีความทุกข์เราก็มีเขาเขาอยู่
นต์ของเรา จนสุดท้ายแล้วในวันที่พี่มาเหยียบเวิร์กพอยต์ก็ยังตามหาหนูเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหลายอย่างในใจ ความช็อกคือเกิดขึ้นคือหนึ่งด้วยความรักรักมาก แล้วก็ไม่ค่อยเจอกันเลย แล้วก็ไม่คิดว่าพี่หนุ่มจะมาเจอกันในที่เวิร์กพอยต์แล้วสำคัญคือพี่เดินตามหาตุ๊กกี้เพราะว่าส่วนของสตูดิโออยู่ด้านหลังห้องทำงานห้องข่าวบันเทิงอยู่ด้านหน้า
ก็ยังเดินมาเนี่ยมันคือมันคือความปลื้มใจซ้อนกับความดีใจ

มันก็เลยออกมาที่เห็นนะคะปลื้มปริ่มหัวใจ

ใช่แต่เอาจริงนะพี่หนุ่มเนี่ยเขาคิวทอง

เพื่อนร่วมวงการกันแบบนานทีเจอมันก็มีฟิลนี้เหมือนกัน

ซ้อมร้องไห้ทุกวันว่าไปนะ